ก็รู้สึกภูมิใจที่สิ่งที่คุณย่าสร้างขึ้นมามันยังอยู่
เราก็มีหน้าที่ทำให้มันคงอยู่ต่อไป

พอกินพอนอนเพราะว่ายังอนุรักษ์ของเก่าไว้ให้กิน

เพราะที่นี่เราทำเองแทบทุกอย่าง
ก็คือเป็น home home อิตาเลียนแหละ ทำเองทุกอย่าง ใช่ครับเส้นต่างๆ ส่วนใหญ่เราทำเองหมด สนับสนุนโดยเหลือแค่คุณเปิดใจแล้ว

สวัสดีวันเสาร์ค่ะแฟนๆรายการ
เล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน
หลังจากไม่เจอกันหนึ่งสัปดาห์

หล่อของเราก็ไปทำการบ้านมาอย่างดี
ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราว
ของเมนูบะหมี่กรอบราดหน้าสไตล์กวางตุ้ง
และหมี่อีฟูกุ้งแม่น้ำจากร้านหมานฟู้หยวน
ร้านอาหารจีนชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์

ราเมนเข้มข้นหอมกลิ่นงา

ของร้านทงจิงกันราเมน

พาสต้าอบซอสเนื้อสูตรชาวกรีก

เราเลยขอออนทัวร์กลับเข้ามาที่กรุงเทพมหานครกันต่อ
โดยในสัปดาห์นี้นะคะคุณน็อตวรริศเฟื่องอารมณ์
นักเล่าเส้นของเรายังคงทำการบ้านมาอย่างดี
เพื่อพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านเส้นอนาชาติ

พร้อมกับบัดดี้คู่ใจคันเก่งค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเดินทางกันแบบชิว
ชิลเพราะเจ้าบัดดี้ของคุณน็อตเนี่ย
ครบครันไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายด้วยปลายนิ้วสัมผัส
แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าใครจะมาสตาร์ทรถไปง่าย
เพราะมีระบบป้องกันการโจรกรรมด้วยรหัสสัญญาณของลูกกุญแจที่ตรงกับระบบเท่านั้นค่ะ
คราวนี้ก็ตามไปดูคุณน็อตกันเลย ว่าจะพาเราชาวเล่าเส้นไปพบกับร้านไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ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

รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ

นี่ผมก็อ่านคอมเมนต์จากแฟนรายการนะครับ

รวมถึงส่งแนะนำร้านอาหารเมนูเส้นเนี่ย

วันนี้เนี่ยมีกำลังใจในการทำงานแล้วครับ

ผมจะสัญหาร้านที่มีเรื่องราวเส้นที่น่าสนใจ

เมาส์มอยให้ฟังคร่าวๆกันก่อนแล้วกันค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้พบกับเมนูอะไรกันบ้าง

เมนูแรกกับก๋วยเตี๋ยวหล่อสูตรเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
จากร้านดังหลังสอนอพลับพลาชัย

เมนูเส้นโบราณของชาวจีนแคะที่เก่าแก่กว่าร้อยปี

และตอนนี้คุณน็อตของเราก็พร้อมที่จะพาทุกคนออนทัวร์ไปพร้อมๆกันแล้วตามกันไปเลยดีกว่าค่ะ
ร้านแรกของเราในวันนี้นะคะจะไปกันที่ตรอกอนุวัฒน์ค่ะ ตรอกเล็กๆข้างสนพระพลาชัย
ใครผ่านไปผ่านมาอาจไม่ทันสังเกตแต่คนที่นี่เขารู้จักกันเป็นอย่างดี
เพราะที่นี่นะคะเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณเปิดขายมานานกว่า หกสิบ ปี แฝงตัวอยู่
ถ้าของเขาไม่เด็ดจริงก็คงไม่ขายดิบขายดีมาจนถึงทุกวันนี้หรอกค่ะ
ว่าแล้วก็รีบตามคุณน็อตไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับคุณเชอรี่ครับสวัสดีครับแหม
บอกว่าถ้ามาแถวนี้นะมากินก๋วหลอดเนี่ยต้องมากินร้านนี้เท่านั้นเลย

ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่อยู่ข้างสอนอพระพาชัยนะ

ก๋วยเตี๋ยวหล่อโบราณนี่มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
สมัยก่อนนี่จะเป็นเส้นถั่วงอกน้ำมันเจียวแล้วก็หยอดซีอิ๊วดำ

แต่นี่พัฒนาขึ้นมานิดนึงใช่มีกุ้งแห้ง
ถ้าก๋วหลอดยุคสมัยใหม่มันจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ทรงเครื่องก็จะมีบางคนก็จะใส่เต้าหู้ หมูเต้าหู้

อันนี้มันเป็นอันนี้เรามาหั่น ใหญ่นะเนี่ย

หั่นหั่นเสร็จใส่แล้วก็ลงไปนึ่ง

ใส่พัสดุแบบนี้ทำไมต้องใส่วัสดุแบบนี้
คิดว่าน่าจะทำให้นึ่งแล้วมันร้อนทั่วถึงหรือเปล่าเพราะมัน

ไม่ทันแล้ว อาม่าเสียแล้วด้วยไม่ทันแล้วนะ
เวลาดูเส้นว่าสุกแล้วพร้อมทานเนี่ยดูยังไง

ก็คือสั่งทางโรงงานนี้มาแล้วก็มาปรุงใหม่อีกทีหนึ่ง

แล้วเอาซีอิ๊วดำเนี่ยเปิดปุ๊บมาปรุงใหม่

อันนี้เป็นความลับที่บอกไม่ได้นะ

ให้หวานกับเค็มก็ใส่น้ำปลา

ไม่ใช่ยังไม่ได้บอกเนอะอันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน

เดาเองแต่ต้องการให้มันหวานกับเค็มนิดหน่อย
รู้แล้วว่าทุกอย่างมีอะไรบ้าง
ขอลองทานสักจานหนึ่ง
เดี๋ยวดูวิธีการทำเลยจะคุมคุณภาพตอนนี้เนี่ย

หยิบเส้นอันนี้อ๋อทำไมต้องทำอย่างเงี้ย
ให้มันคลี่ให้มันกระจายไม่งั้นเดี๋ยวเป็นก้อน

จากนั้นนี่เลย

ถ้าเราสังเกตได้ซีอิ๊วดำจะไม่เข้มข้นเหมือนเราถ้าซื้อจากขวดนะ

เผลอแป๊บเดียวพี่เชอรี่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดเสร็จซะแล้ว

แต่จากที่ได้ยินชื่อเสียงอันร่ำลือของร้านนี้แล้ว
จะดูแต่วิธีการทำก็คงไม่ได้
คงต้องฝากคุณน็อตเนี่ยลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณนี้

ชิม
เอาละตอนนี้ก็พร้อมจะรับประทานนะครับ

เคให้น้ำซีอิ๊วมันไปทั่วเนอะใช่
แค่คลุกนี่ก็ได้กลิ่นความหอมของกระเทียมเจียว

ความหอมของซีอิ๊วดำที่มีการปรุงรสขึ้นมาใหม่

เอาละฮะ

เตี๋ยวหลอดหลังสอนอพระพาชัยในตำนานแล้วนะฮะ
เส้นนุ่มมากเลยนะ ค่ะต้องนึ่งให้มันเข้าที่อะมันถึงจะนุ่ม แล้วก็
รสชาติมันไม่ปี๊ดป๊าดอะ รสชาติแบบกลางกลาง ใช่
ถ้าคุณชอบเผ็ดก็อย่างที่บอกใส่พริกเข้าไปหน่อย
นั้นพอเลยจบเลยมีความหอมของกระเทียมเจียวบวกกับ
ซีอิ๊วดำแล้วก็ไชโป๊กลมกล่อม
ถามถึงประวัติความเป็นมาของร้านดีกว่านะฮะ
เปิดมากี่ปีแล้ว ห้าสิบปีใครเป็นผู้บุกเบิกเนี่ย ประมาณห้าสิบปี
อาม่าค่ะ ใช่ อาม่าก็คือคุณย่า คุณย่าไปเอา

คิดแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มให้มันแตกต่างจากที่อื่น

ถูกต้องไหมปกติคนจีนเขาทานกันเวลาไหนก๋วเตี๋หลอด

แล้วจริงพี่เชอรี่เนี่ยมาดูแลร้านได้กี่ปีแล้ว
จริงพี่ก็เข้ามาช่วยตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วนะ
เรียนเสร็จแล้วก็มาช่วยเสิร์ฟช่วยมัดอะไรประมาณนี้
คือก็ทำเป็นตั้งแต่เด็กเลยทั้งนั้นอะ
ก็เหมือนกับถ้าเป็นพนักงานก็วนทุกแผนกแล้ว
แต่จริงๆเข้ามาทำนี้ก็ประมาณสามปีได้ละ

พอดีอาที่ทำเนี่ยเขาจะไปทำธุรกิจอื่น

เมื่อก่อนเนี่ยจะขายอีกที่หนึ่งมันยังไม่ได้เป็นร้านตรงนี้

ตรงกลางซอยจะเป็นแผงเช่าเขา

ช่วงนั้นจะขายดึกประมาณสามทุ่มถึงตีสองตีสามมีคนอยู่

เห็นบอกว่าปัจจุบันมีการพัฒนาระบบการขายของร้านมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ก็มีโทรสั่งแล้วก็ไปส่งในเขตกรุงเทพส่งได้หมด

ถามพี่เชอรี่รู้สึกไงบ้างที่เป็นรุ่นที่สามแล้วเนอะ
ใช่ไหมที่มาสืบทอดกิจการของคุณย่า
จนถึงวันนี้ก็ยังโด่งดังอยู่เหมือนเดิม
ก็รู้สึกภูมิใจที่สิ่งที่คุณย่าสร้างขึ้นมามันยังอยู่
เราก็มีหน้าที่ทำให้มันคงอยู่ต่อไป

คิดอะไรวางอนาคตไว้อย่างไรบ้างสำหรับร้าน
ก็พยายามค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกัน

ก็ร้านเนี่ยอยู่ข้างสอนอพระประชัย
เขตสอง เข้ามาในซอยตอกอนุวัฒน์เข้ามาเกือบเกือบสุดซอยเลย ครับ

เข้าซอยมาปุ๊บเดินมาเรื่อยเดี๋ยวเจอร้านเองใช่ใช่นะครับผม.
วันนี้ขอบคุณพี่เชอรี่มากเลยครับผมครับ
นี่แค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าเรามีเมนูหน้าตาน่าทานมาชวนคุณผู้ชมให้หิวกันอีกเป็นเท่าตัวเลยล่ะค่ะ
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน